รัฐวันนี้ลงใต้ไปดูที่จังหวัดสุราชธานีกันก่อนเลยนะคะ
ความคืบหน้ากรณีที่คุณลุงเลี้ยงวัว

แล้วกลับมาจากไปหาย่าให้วัวค่ะ
ปรากฏว่าถูกกระสุนปริศนาที่ศีรษะ

ส่วนนี้เป็นภาพวันเกิดเหตุจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูสิเนี่ย
ล้มลงแบบนี้ค่ะ อืม จู่ๆฟุบลงเลยนะ ใช่ค่ะล่าสุดตำรวจก็ยังคงเร่งคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นนะคะ ความคืบหน้ากรณีนายสอนชัยสุขุมทองอายุห้าสิบห้าปีอาชีพเลี้ยงวัว
ซึ่งคุณลุงพิการแขนข้างขวาขาด
ถูกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองยิงเข้าที่ขมับด้านขวาเสียชีวิต

หลังจากที่คุณลุงกลับมาจากตัดย่าให้วัว
แล้วกำลังปั่นจักรยานไปตามถนนสายคีรีรัฐนิคมบ้านน้ำหัก
ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านยางอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากป้อมตำรวจไม่ถึงห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะ

ทีนี้เหตุการณ์เกิดเก้าวันนี้สิบสามแล้ว
ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะคะ
ล่าสุดวันนี้พันธ์ตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
ก็มีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนสพคีรีรัฐนิคม
เพื่อติดตามความคืบหน้าในคดี
แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยรองผู้การสุราชบอกว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานต่างที่เกิดเหตุ
พร้อมกับมีการสอบปากคำชาวบ้าน
ที่อาศัยอยู่ในระแวกใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
เปรียบเทียบไปเทียบเคียงกับหัวกระสุนที่ได้จากศพ

ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรอผลการตรวจพิสูจน์ดังกล่าว
ยืนยันนะคะว่าการสืบสวนสอบสวนมีความคืบหน้าไปมากพอสมควร
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดได้
ส่วนพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกว่าจะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่โรงพักคีรีรัฐนิคมช่วงเย็นวันนี้ละค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าแล้วก็สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้เดี๋ยวเรารายงานให้ทราบเพิ่มเติมนะคะ